รับทรัพย์ต้อนรับปีใหม่ไปเลย

ช่วงนี้คึกคักเป็นพิเศษเพราะว่า
มีกลุ่มพ่อค้ามารอรับซื้อกุ้งถึงปากบ่อเลย

ก็ต้องมีคนออกไปแบบว่ารับประทานอาหารนอกบ้าน
ก็เลยมีพ่อค้ามารับซื้อกันเยอะ
พ่อค้าเนี่ยเขาจะมาจากจังหวัดมหาสารคาม

ส่วนพ่อค้าที่สารคามเนี่ยเขาบอกว่า
ช่วงนี้กุ้งกล้ามกรามเนี่ยขายดีมาก
เพราะว่ามีลูกค้าสั่งซื้อไปทำกินกันในช่วงแบบเทศกาล
ทำกินที่บ้านเองก็มีสั่งสรรค์กันในครอบครัวก็มี
เพราะว่าหลายคนก็ต้องการลดความเสี่ยงการติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ก็เลยสั่งอาหารไปทำทานที่บ้านดีกว่า
อย่างวันนั้นเขาบอกว่ามีออเดอร์มากถึง

โอ้โห ร้อยกิโลกรัมนะ

คุณดูนะราคาขายปากบ่อนะ

นี่พอเอาไปส่งขายก็จะต้องบวกกำไรเพิ่มอีก
สำหรับพ่อค้าที่มารับจากหน้าบ่อไปนะคะ

เขาก็คาดว่าช่วงนี้ก็น่าจะเงินสะพัดหน่อย

ละสิบล้านบาท

จริงตกใจเลยอะ สิบ ลุกเลยอะ
ล้านบาทแล้วเขาเล่าให้ฟังว่าเขายึดอาชีพนี้มาสิบสองปีแล้วนะ
ซึ่งกุ้งจะขายดีเป็นพิเศษในช่วงช่วงเทศกาลปีใหม่กับสงกราน
คือช่วงเทศกาลที่เราทานข้าวกันในครอบครัวเอาง่าย
แล้วปีนี้มีไม่พอขายคุณ
บางวันมีออเดอร์มาถึงสองร้อยกิโลกรัม
เสียดายเหมือนกันเนาะที่แบบกุ้งมันไม่มีให้จับแล้วมันขายไม่ทันนะคุณ
สำหรับกุ้งกล้ามกรามเนี่ยนะคะเป็นสัตว์เศรษฐกิจอันดับหนึ่งของจังหวัดกาฬสินธุ์เลยนะ
เขาเลี้ยงมากกันในพื้นที่ตำบลบัวบานนะเชือกเขาพระนอนของอำเภอยังตลาด
แล้วก็ยังมีที่ตำบลลำพานอำเภอเมืองด้วยนะ
คุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เอามาให้ดูกันว่า ปังรับปีใหม่มาก
แล้วก็เป็นแบบอย่างที่บอกแหละว่ากาลสินเนี่ยเป็นแบบว่าโอ้โหอันดับหนึ่งของกุ้งกล้ามกรามเหมือนกันนะ
ลงทุนกับกุ้งนี่ดีจังเลยอะเออแล้วคุณลงทุนกับอะไร
ผมก็เคยลงทุนกับกุ้งแล้วกำไรนะ เสียดาย ทำไม
แล้วทุกวันนี้คุณลงทุนกับอะไร
ปลาน้ำเต้า บางทีออกปูนี่ตายเลย
แนะนำว่าไม่ต้องลงกุ้งแล้ว
ลงไปลงไปเลยข้างล่างอะตำรวจรออยู่นะลงไป